มูไนท์
ว่ายังมีเรื่องราวผีที่ทำงานของคุณเองเนี่ยนะ

หนักถึงขั้นที่คุณต้องขอลาออกเลย
อันนี้สาหัสที่สุดในชีวิตคุณ

เรียนจบปุ๊บเนี่ยคุณก็ทำงานโรงแรม

แต่โรงแรมนี้มันอยู่ใจกลางเมือง

แล้วตอนนั้นประมาณสัก เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้ว

ก็ยืนรอสักพักนึง ได้ยินเสียง
คนไอ น้องอีกคนนึงบอกเจ๊อย่าหันนะ

บอกทำไมมีอะไรเกิดอะไรขึ้นคือแบบ

บอกเจ๊อย่าหันเจ๊อย่าหัน จะตีหนึ่งแล้วอะ กี่โมงอะตอนนั้น ตีหนึ่ง

โหหน้าเขาประมาณขนาดนี้เลยคุณมดดำ

สองตาของเราและสองตาของน้องอะ

ต้องเท้าความว่ามันจะมีเหตุการณ์หนึ่ง

ตายที่บ้านล้างข้างโรงแรม

แล้วอะแล้วทีนี้ถามว่าอยากวิ่งไหม

มันมันก็จากสถานที่เดียวกันที่เขาโดดลงไป

แต่ไอ้ตรงลิฟต์ตรงนั้นมันอยู่แถวลานจอดรถไหม

กอดกันแบบตั้งคือแบบคือ
ให้ให้ทัศนวิสัยในการมองมันแคบลงไง
อดกันอยู่แล้วก็นั่งก้มหน้าอยู่อย่างเงี้ย

เห็นทั้งคู่เลย เห็นทั้งคู่เลย

พวกมึงเป็นอะไรกันพวกมึงเป็นอะไรกัน
อย่างนี้เลยเขาบอกว่าหายไปเกือบครึ่งชั่วโมง

ใช่คุณกับน้องอะที่นั่งกอดกันอยู่ตรงนั้นอะ
ทำไมคุณไม่รู้สึกว่ามันมันครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ช็อกบอกได้เลยว่าช็อกช็อกมาก

แล้วทีนี้คือด้วยความที่เขาไม่ค่อยกลับบ้าน

ก็เลยแบบไม่ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไร
ที่แน่นอกเหนือจากคุณสองคนยังมีพี่คนที่เจอด้วย
พี่คนก่อนหน้านั้นอะห้าสี่ห้าเที่ยงคืน

เขาบอกว่าเดี๋ยวกลับนะเดี๋ยวสามีเขามารับ

เขาบอกว่าเขาลงลิฟต์

เพราะกลิ่นมันเริ่มจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นอย่างเงี้ย

พอประตูลิฟท์ชั้นสองเปิดเขาวิ่งออกมาเลยอะ
แล้วเขาขึ้นมาชั้นสามที่ที่กองบัญชี
เพื่อที่จะมานั่งรอให้สามีเขาขึ้นมารับ

เพื่อนโทรมา กุลพ่อกูเสีย อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกุลเคลียร์งานแล้วกุลไป เออ
ก็คือไม่ได้ถามว่าอะไรยังไงรู้แต่ว่าอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ไหน

จะต้องอธิบายว่าพ่อเพื่อนมีพ่อเพื่อนเนี่ยเขามีพ่อสองคน

พ่อเขาคนแรกเนี่ยก็คือพ่อที่เป็นพ่อแท้ของเขา
แต่เลิกกันตั้งแต่เขายังเล็กแล้วแม่เขาก็มีสามีใหม่

พอไปถึงปุ๊บคุณไปถึงท่อไหนออกมาใช่

ก็บอกว่าเขาอยู่ที่วัดกันลูก
คุณก็บอกอ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ

ก็เลยคิดว่าพ่อเลี้ยงออกมาแสดงว่าพ่อที่ตาย

พอมาถึงวัดรูปที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันฟ้องเราอะ

คนนี้ก็คือคนที่บอกเราว่าเขาอยู่วัดกับลูก

พ่อเลี้ยงตายแต่พ่อเลี้ยงบอกว่านู่นอยู่ที่วัด

ก็คือพูดเหมือนเหมือนเสียงปกติอะเหมือนเหมือนไม่ใช่ผีไม่ใช่อะไรเลยอะ
คุณรู้จักทั้งสองคนเลยทั้งสองพ่อเขาเลย

คุณก็เลยเฮ้ย มันขนาดนี้เราต้องเอามายืนยันอีกที
คือพ่อ เดินมา คือพ่อจริงๆเดินมา

ใช่ คนไหนตายกันแน่
ไปเล่าให้เพื่อนฟังอะเพื่อนยังบอกเลยบอกว่าเฮ้ยเจอจริงเหรอมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
ยังมีอีกนะที่เขาเจอเนี่ย เขาเจอผีที่โรงพยาบาลไง
คุณทำบัญชีก็จะมีเวรตอนกลางคืนด้วย

เขาก็บอกว่าเนี่ยหมอให้ขึ้นมาจ่ายตังค์ก่อนเพื่อ
จะเอายาแต่ทีนี้ต้องเอาใบเสร็จไปเบิกยา แล้วทีเนี้ยเขาไม่มีเงินมา
ทำไงล่ะ แล้วคุณทำการเงินแต่ถ้าคุณปล่อยออกไปนั่นคือความผิด
เราต้องจ่ายเงินเอง ใช่แม่เขานอนรอยาอยู่ แม่เขาก็ปวด อืม
คุณก็เลยบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวยังไงไม่เกินหกโมงเช้า
เดี๋ยวญาติเขามาแน่นอนเอาตังค์มาเคลียร์ให้แต่ตอนนี้ขอก่อนได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยถึงขนาดแบบยกมือไหว้อะ เราก็แบบเอาวะ
ก็งั้นก็อะติ๊กยาไปก่อนแล้วกันติ๊กแค่เขาเอายาไปฉีดก่อน
ส่วนค่าอะไรต่างที่เป็นหมื่นเนี่ยคือเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เอาแค่ค่ายาไปก่อน ถามว่าญาติมีไหมคะ ประมาณแปดร้อยกว่าบาท
เขาบอกโอเคมีครับมีครับ คุณก็ติ๊กให้เขาออกใบเสร็จให้เขา
เอายาไปไปฉีดช่วงประมาณตีสี่ คนแก่ ป้าเขาเดินขึ้นมา
เขาก็บอกหมอคนไข้ที่โรงพยาบาลจะเรียกเจ้าหน้าที่
ที่ทำงานในโรงพยาบาลทุกคนว่าหมอ หมอหมอยายขอบคุณนะลูกที่อุตส่าห์
ให้ลูกให้ให้ยาไปฉีดให้ยายก่อนเขาเดินมายกมือไหว้
เราก็อุ๊ย ยกมือไหว้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยบอกโอ๊ยไม่เป็นไรค่ะ
คุณยายไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะอะไรอย่างนี้หายเร็วนะคะ
เนี่ยลูกอะบอกลูกบอกว่าเนี่ยแม่แม่รีบหายนะแม่หายแล้วเนี่ย
แม่ต้องขึ้นไปขอบคุณหมอการเงินกับหมอเพศัตริย์นะ
หมอห้องจ่ายยาด้วยนะเขาอุตส่าห์ให้ยามาก่อนเนี่ยลูกบอก
ก็เลยมาขอบคุณก่อนเราก็บอกเออไม่เป็นไรค่ะคุณยายหายเร็วนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือปกติแกก็เดินไป เดินไปเพราะว่ามันจะเป็นห้องสี่เหลี่ยม
เขาก็เดินไปแล้วก็เลี้ยวเข้าห้องห้อง ห้องเพศสัตว์ห้องจ่ายยา
เขาเดินเข้าไปเหมือนแบบแต่ตอนเดินเข้าไปคุณมองไม่เห็นหรอก
คุณไม่รู้เพราะว่ามันรับรับมุมไปแล้ว แล้วมารู้อีกทีนึงก็ตอนที่
เพศัตริย์อะ คุณคุณคุณเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูพี่
ก่อนเปิดประตูให้พี่ก่อน เขาบอกเขาโดนผีหลอก คุณก็เฮ้ย ทำไม
พี่อะไรแต่ก็เปิดประตูให้เขานะเขาบอกเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เนี้ย
ยายเขาขึ้นมาเขาบอกใช่ใช่ยายมาขอบคุณ ก็ขอบคุณที่คุณ
ก็เจอแล้ว เออก็บอกก็คุณก็เจอไงก็เขาก็มาขอบคุณไง
บอกมึงเจอก่อนนั้นแล้วทำไมมึงไม่โทรบอกกูเขาพูดอย่างนี้เขาบอก
ก็แล้วทำไมล่ะก็แค่เขามาขอบคุณมันจะต้องอะไรมากมาย
เขาบอกว่าเหมือนกันเลยแพทเทิร์นเดียวกันเลย หมอหมอหมอ ยายขอบคุณนะ
ลูกที่ให้เอายาไปก่อนเนี่ยลูกบอกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
นะให้ขึ้นมาขอบคุณเหมือนกันเลยแพทเทิร์นเดียวกันเลย อ่า อืม
สัตว์ก็เหมือนคุณไงไม่เป็นไรค่ะคุณยายหายเร็วๆนะคะอืม
แต่เขาเงยหน้าขึ้นคุณยายเดินออกไปแต่ห้องเขามันเป็นห้องกระจก
แต่ยายไม่ได้เปิดกระจกยายเดินทะลุกระจกไปเลย
ถึงรู้ว่าเป็นวิญญาณ นั่นแหละแกบอกแกตกเก้าอี้เลย
ตกเก้าอี้แล้ววิ่งออกมาหาคุณที่ห้องเก็บเงินอะ สรุปคุณยายเสียชีวิตแล้ว
ใช่ ที่โรงพยาบาล เสียชีวิตที่ แล้วยาที่เอาขึ้นไปฉีดอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะไม่น่าจะคือฉีดได้แล้วล่ะ
แต่น่าจะแบบคือด้วยเขาแก่แล้วแล้วก็เยอะด้วยไงอาการที่เป็นเยอะ
ลูกชายเขามาเคลียร์จะเคลียร์เรื่องเอาศพเอาอะไรออก
เขาก็มาชำระทั้งหมดที่ค้างคุณไว้
คุณก็มองหน้าเขาแล้วคุณก็ถาม ถามนี่แหละถามคือถามกันตรงตรงเลยอะ
ถามว่าตอนที่เอายาลงไปเนี่ยคือคุยอะไรกับคุณแม่
เขาก็บอกว่าเขาก็มองหน้าคุณนะว่าคือแล้วคุณจะไปยุ่งอะไรกับเขาอะไรประมาณเนี้ย
คุณก็บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยคุณได้พูดแบบนี้กับแม่คุณหรือเปล่า
เขาหันไปมองหน้าญาติญาติเขาแล้วเขาก็บอกว่าผมพูดผมพูดจริงผมพูดนะ
พี่เจอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าคุณไม่ได้เจอคนเดียวห้องเพศสัตว์ก็เจอ
คุณอะยังคิดว่าคุณยังอยู่คนเดียวได้แต่พี่เพศัตว์อะเขาต้องเอาคนมาอยู่ด้วยอะ

ใช่แล้วรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเมื่อประมาณสี่ห้าเดือนที่แล้วนี่เอง
ฮะไม่ใช่เมื่อหลายหลายปี เมื่อสี่ห้าเดือนแสดงว่าทุกวันนี้คุณก็ยังทำงานอยู่

ผมผมถามเลยคุณ ทุกวันคุณก็ยังเห็นผีเห็นอะไรอยู่
ไม่เห็นทุกวันนะ เพียงแต่ว่าช่วงบางครั้งที่เห็นมากกว่า
เหมือนช่วงไหนที่คุณอาจจะรู้สึกไปเองว่าช่วงไหนที่คุณแบบเริ่มป่วย
เริ่มป่วยหรือเริ่มเหมือนสุขภาพเริ่มแย่อะไรอย่างเงี้ย

กับคนต่างกันที่ผีไม่มีแววตา
บางทีนะผีจะไม่ค่อยสบตา
คุณสังเกตนะเพราะว่าเวลาคุณเจอเนี่ย

คือเหมือนเขาจะไปไหนเขาก็จะเดินตรงไปตรงนั้นอย่างเดียวเลย
เขาจะไม่มีแบบคนยังแบบเราทำอะไรแก๊กอย่างนี้

คุณทำอะไรข้างพี่มดดำก็ต้องหันมาดู
อะไรวะอะไรเสียงอะไรอย่างนี้
นี่ไม่เลยบางทีแบบเสียงมันดังมากเลยนะ

คือคุณเชื่อหมดทั้งใจเอาง่าย
คุณถึงต้องไปตรวจ จิตกับจิตจิตแพทย์เนี่ยนะฮะ
ก็คือว่ายืนยันไงว่าเฮ้ยคุณไม่ได้บ้านะ
แต่คุณจะเชื่อสิ่งที่คุณเล่าหรือเปล่า

ทางรายการของเราเนี่ยกำลังติดต่อคุณกลับไปนะฮะ

เรื่องราวที่เรานำเสนอทั้งหมดในค่ำคืนนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่สิทธิ์ของคุณใจของคุณเลยนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วมูตัวพ่อมูตัวแม่ลาไปก่อนนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป